เบรกนี้จะพามาม่วนมาสนุกกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะนี่กับคอนเสิร์ตเลยครอบครัวบ้านอ

อะไรอะอรไทยไงจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ลูกทุ่งสาวดอกย่าในปากปูนคนนี้คุณผู้ชม

อาจจะเห็นพี่ตายได้เต้นนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวมาแอบดูกัน

ที่มาเป็นแขกรับเชิญขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็สร้างสีสันหลายคนเลยคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นนะคะจิ๊กโกบิ๊กอ้ายสายอารมณ์เออ
ตรีชัยนรงค์หมอลำสาวใช่ทุกสำเนียงเวียงนฤมล
ป้าสายหมอลำลำเพลินวงศกรรวมไปถึงสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ
น้องเบลนิพาดาด้วยค่ะก็สลับผลัดเปลี่ยนนะ
มามอบความสุขให้แฟนในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นคอนเสิร์ตโชว์ฤดูการใหม่ของปี สองห้าห้าหก นะจากพี่ต่ายด้วย
คือเขาพับวงไปช่วงหน้าฝนไงแต่ช่วงนี้มันฝนมันหายหายแล้วเนาะ
เขาก็เลยแบบมาเปิดวงกันใหม่นะคะเตรียมออกทัวร์คอนเสิร์ตคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากสมกับความเป็นตายอรไทย
เมื่อวานนี้แฟนนะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
สนุกแล้วก็เต็มอิ่มจุใจมากๆดูจากท่าเต้นของแฟนๆแล้วโอ้ยสนุก
มวลคักมวลแน่คุณผู้ชมทางด้านน้องศิลปินนะคะ
รวมถึงพี่ตายเนี่ยก็ได้เปิดใจถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ว่าพี่รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากเลย
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะ

แต่เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็จัดเต็มอย่างแน่นอนนะจ๊ะ

ความพิเศษในวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
พี่น้องศิลปินทุกคนนะคะ
นอกจากจะได้ชมโชว์ใหม่ล่าสุดของตายแล้วนะคะ
ซึ่งความตั้งใจแรกเลยอยากให้น้องทุกคนคือ
บางทีเรามาบางทีเราไปแบบไปรับเชิญ

แต่ครั้งนี้เราอยากให้น้องมาโชว์แบบเต็มศักยภาพของตัวเอง
แค่คำว่าพี่ตายชวนนะครับผมก็ดีใจแล้ว
เพราะว่าพี่สาวคนนี้เป็นพี่สาวที่ คอยให้โอกาสผม
ตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินเข้าบ้านแกมมี่
สำหรับเวียงเองก็ต้องขอบคุณพี่ตายนะคะ
แล้วก็บอกได้ว่ามันเป็นเกียรติกับเวียงมาก
แล้วก็ เลี้ยงตื้นตันใจมากนะคะ
เพราะว่าพี่ตายเป็นไอดอลของทุกคน
แล้วก็เป็นต้นแบบของนักร้องหลายคน
รู้สึกดีใจมากเพราะพี่ตายเป็นศิลปินไอดอลในดวงใจของหนูเลย
คือหนูดูพี่ตายตั้งแต่แบบตอนเด็กแล้ว
คือใช้แบบพี่ตายเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิตในเรื่องต่างค่ะ

แล้วผมก็เป็นเกียรติแห้งครับที่ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตของพี่ตายครับ
มันมันเป็นอย่างที่แบบเกินฝันแล้วล่ะครับ

อันผมก็ดีใจแห้งดีใจ
อะไรนะใครจะสั่งเล็กแห้ง ไม่ไม่ไม่
ดีใจแรงดีใจมาก
แหมคุณผู้ชมภาษาอีสานนิดนึงก็แล้วกันนะคุณผู้ชม
เห็นพี่ตายมาขนาดนี้เอ๊ะมันขาดไปอย่างหนึ่งนะ
ในงานนี้ก็มาเหมือนกัน
ส้มอ่องลองมาเลยคุณผู้ชม
เสร็จจากงานปุ๊บนะแกก็ตีรถเข้ากรุงเทพทันทีเลย
เพื่อมาให้กำลังใจพี่สาวสุดที่รักคนนี้นะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ไผ่กันนิดนึงละกันค่ะ
จริงๆวันนี้ก็มีงานที่ร้อยเอ็ด นะครับ
ก็มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ

นะครับก็ ก็รีบร้องนะครับก็รีบตีกลับมาก็ มาทันพอดี บอกเลยว่า